มาเริ่มที่ข่าวแรกวันนี้คุณผู้ชมครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนิน
ไปในการพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ

ซึ่งพระยาแลกนาเสี่ยงหยิบผ้าได้ห้าคืบ
ผลการเสี่ยงทายของกินเจ็ดสิ่งที่ตั้งเลี้ยงพระโค
เพราะโคกินข้าวข้าวโพดและย่าครับ
วันนี้เวลาแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนิน
พร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ไปในการพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
ณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ในปีนี้นายธีรพัฒน์ประยูนสิทธิ
หลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
พระยาแรกนา ได้ตั้งสัตยาธิษฐานหยิบได้ผ้าห้าคืบพยากรณ์ว่า น้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดี ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์
และภาราหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี
ผลเสี่ยงทายของกินเจ็ดสิ่งที่ตั้งเลี้ยงพระโคในปีนี้
พระโคกินข้าวข้าวโพดพยากรว่า
ธัญญาหารพลาหารและจะบริบูรณ์ดี
และกินย่าพยากรว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร
ธัญญาหารพลาหารพักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี
สำหรับพันธุ์ข้าวในพระราชพิธีในปีนี้
กรมการข้าวขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
นำพันธุ์ข้าวเปลือกทั้งข้าวนาสวนและข้าวไร่
โครงการนาทดลองในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรดา
เข้าร่วมพิธีมีทั้งสิ้น สิบเอ็ด สายพันธุ์ได้แก่
ข้าวนาสวนจำนวน แปด สายพันธุ์ และข้าวไร่จำนวน สาม สายพันธุ์
นอกจากนี้ได้เตรียมพันธุ์ข้าวจำนวน สองพันแปดร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม
จ่ายให้กับเกษตรกรและประชาชนหลังเสร็จสิ้นพระราชพิธี
ประชาชนที่ร่วมในพระราชพิธีต่างวิ่งกรูเข้าไป
มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวมงคลและทราย
นำไปใส่ในไร่นาของตนเอง
ขณะที่บางคนเก็บไว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
ส่วนประชาชนที่เก็บข้าวไม่ทันก็หันไปเก็บต้นไม้ของกรทม.
ที่ตั้งเป็นไม้ดอกไม้ประดับเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยเช่นกัน
ซึ่งถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับ
จากพระราชพิธีนี้มีความสำคัญต่อขวัญและกำลังใจ
ให้กับผู้ที่มีอาชีพเป็นเกษตรกรของประเทศครับ